แต่ปรากฏว่าคนที่ถูกยิงเนี่ยรอดตายมาอย่างหวุดหวิดนะคะเป็นเพียงแผลถลอกจากคมกระสุนเฉียว
เจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
เรื่องชู้สาวก็ไม่มีเรื่องของการทำธุรกิจก็ไม่มีค่ะ

ตำรวจภูทรสพเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันบนถนนแม่สายเชียงแสน
พื้นที่บ้านใหม่พัฒนาตำบลศรีเมืองชุม
ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากป้อมตำรวจ
บนถนนบายพาสสักประมาณร้อยเมตร
พอไปถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตามภาพเลย
พบกับรถกระบะจอดอยู่ริมถนน
มีนายสังวุฒิคำมงคลอายุห้าสิบเจ็ดปี
นายสังวุฒิเป็นประธานมูลนิธิสยามรวมใจพัก
หรือประธานมูลนิธิปู่อิน
เป็นคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุ
ยืนรอให้การกับตำรวจแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพรถกระบะ
ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกนะคะ
ไปพบกับรอยกระสุนปืนรอบคันรถเลยนะ
และบริเวณพื้นก็พบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปด
รวมสามปลอกก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนเบื้องต้นตำรวจก็ไปพูดคุยแล้วก็สอบถามกับนายสังวุฒิ
นายสังวุฒิบอกว่าหลังเสร็จสิ้นการทำงาน
ก็ขับรถออกจากศูนย์กู้ภัย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหน้าเทศบาลตำบลเวียงพาง
เพื่อที่จะกลับบ้านพักที่บ้านสรรถนนใต้
ขับผ่านถนนสี่แยกบายพาร์ทสวนชาน้ำมัน
มุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่งแบบนี้ปกติ

แต่พอขับผ่านป้อมตำรวจบนถนนบายพาร์ทประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะมีคนร้ายสองคนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ไม่ทราบยี่ห้อและสีขี่มาประกบฝั่งข้างคนขับ
พอสบโอกาสเท่านั้นแหละค่ะคือจังหวะนั้นเนี่ยมันมืดด้วยนะคะ
คนร้ายก็เลยเปิดฉากยิงเข้าที่ด้านคนขับต่อกันสี่นัด
กระสุนนัดแรกดังขึ้นนายสังวุฒิ เขาตั้งสติได้ค่ะ
ก็เลยรีบปรับเบาะให้ราบแล้วก็เอ็นตัวลงไป
แต่กระสุนไปเฉียวเป็นแผลถลอกเล็กน้อยสองจุด
ก็คือที่บริเวณด้านหลังแล้วก็ที่เอวด้านขวา
พอสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะนายสังวุฒิจอดรถ
เพื่อเปิดประตูที่จะหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
คุณผู้ชมฟังเสียงนายสังวุฒิผู้ประสบเหตุเล่าถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ปัญญาเกิดนายสังวุฒิต้องชื่นชมนะ
เพราะว่าจังหวะที่คนร้ายกระหน่ำลูกปืนไป
ในรถกระบะเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสตินะพอนัดแรกเท่านั้นแหละค่ะ
ปรับเบาะเอ็นราบเลยเพื่อที่จะหลบกระสุนนะคะ
เพราะดีมากที่กระสุนไปเฉียวเป็นแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
อ้าวแล้วถามว่าสาเหตุอะสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องอะไร
ตำรวจก็ไปถามนายสังวุฒินะนายสังวุฒิบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูอดีตที่ผ่านมาเขาเองหนึ่งไม่เคยมีศัตรู
สองไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครรวมถึงสามไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาว
ทั้งกับคนนอกและคนในมูลนิธิก็เลยไม่ทราบจริงๆนะคะว่าเอ๊ะเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันจงใจฆ่าหรือทำร้ายผิดตัวแต่เอาล่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมีการสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ